โอ้โหแล้วชายคลั่งคนนี้บุกเข้ามาเป็นวัดร้างเก่าแก่สมัยอยุธยาเลยครับ
แล้วชาวบ้านก็ไม่สบายใจสิมาตัดเสียนพระแบบนี้
ตัวมันผอมแห้งมาก เตียงเนี่ยมันยัง เนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยรอยแตกมันแตกมาข้างหลังเลย เหมือนกับข้างหลังมัน มันหล่นมาตรงเนี้ย
เป็นช่วงที่ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบความเสียหาย เศียรพระ ร่วงลงมาอยู่ตรงนี้แล้ว ครับ

กร้าวด้วยเกิดขึ้นในอุโบสถของวัดไผลล้อม
อำเภอเมืองเพชรชบุรีครับช่วงเช้าเมื่อวานนี้
โอ้โหแล้วอย่างที่บอกคือวัดไผลล้อมก็เก่าแก่
คุณผู้ชมฮะสมัยอายุทยาเลยแล้วกรมศิลปากรก็ขึ้นทะเบียน
เป็นโบราณสถานด้วย คนก่อเหตุโดนจับได้นะ
คุณผู้ชมตำรวจสพเมืองเพชรชบุรีครับ
ไปจับนายเสถียรตรีสุทธิวงศ์อายุ สี่สิบเก้า ปี
เขาเป็นคนเร่ร่อนครับมีประวัติรับการรักษาอาการจิตเวท
ครับ แล้วเขาก็อาศัยนอนอยู่ในวัดนี่แหละ
เขารับสารภาพด้วยนะว่าเขาทุบเสียนพระจนหัก

ความผิดตามพรบโบราณสถานครับ
คือชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าผู้ชายคนนี้คือจริงมาอยู่ที่วัดเนี่ยเกือบเดือนแล้วนะ
แล้วก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรฮะมาอาศัยหลับนอนภายในวัด
ก่อนที่จะเกิดเหตุในช่วงกลางคืนนะคุณ
ชาวบ้านได้ยินนะเสียงอะไรดังปั้งปั้งปั้ง

ชาวบ้านไม่กล้าออกมาดูฮะและได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้โวยวายโวยวาย

ออกมาดูก็เห็นภาพที่มันเป็นแบบนี้คุณ
ภาพที่ทำให้ชาวบ้านโอ้โหทำไมถึงทำกับเสียงพระแบบนี้
นะครับ หลังจากนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการซ่อมแซมแล้วล่ะ

โดยท่านผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครคีรีครับ
ท่านผอปราจินเครือจันทร์เนี่ยก็รับมอบหมาย
มาจากผอสำนักศิลปากรที่หนึ่งจังหวัดราชบุรีอีกทีหนึ่ง
ติดต่อประสานงานกับ ช่างปูนปั้นครับ ครับ
เตรียมนี่ซ่อมแซมเศียร พระพุทธรูปโดยทันทีเลยนะ ค่ะ

เบื้องต้นก็ต่อชิ้นส่วนเสียนพระเข้ากับลำตัวแล้ว
พร้อมกับซ่อมแซมร่องรอยแตกร้าวครับ
คาดว่าไม่นานคุณผู้ชมฮะสองวันน่าจะแล้วเสร็จครับ
นั่นหมายความว่าภายในสัปดาห์นี้แหละ ค่ะ อืมครับ